ฟิตมากเพื่อนพร้อมกระโดดพร้อมลุย

เดี๋ยวอุ้ยคนหรือกักกิ้งโก่ง

ปุ๋ยคะไม่ตลกเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ
เตี้ยแต่น่ารักอันนี้เขาเรียกว่ากระโดดแบบว่า
เต้นแรงเต้นกาคุณผู้ชมไม่ได้ประโยชน์อะไร

ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปฟิตหุ่นด้วยการกระโดดกระเด้ง
บนอาณาจักรแทมโพลีนอารีน่าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย

โอ้โหตายแล้วเดี๋ยวฉันจะพาเธอไปรู้จักนะคะ
มันคือกิจกรรมการเบิร์นที่จะมาช่วยฟิตหุ่นเสียของเราในวันนี้นั่นเอง

ปุยถ้าได้กระโดดไขมันมันต้องกระจายแน่ๆเลย

ไม่ใช่แค่สนุกอย่างเดียวนะเธอเพราะเขาบอกว่าการกระโดดเนี่ยนะ
เป็นการออกกำลังกายที่ดีมากเลย
เล่นสิบนาทีนะเทียบเท่ากับการวิ่งประมาณสามสิบนาทีเลยนะเธอ
สุดยอดมากคือบางคนเขาเบื่อลู่วิ่งไงคุณผู้ชม

อันนี้เป็นกิจกรรมที่สามารถชวนคนในครอบครัวมาเล่นได้กระโดดปึ้ม

มันคือการกระโดดกระเด้งบนแทมโพลีนที่ผสมท่าการออกกำลังกายด้วย
เฮ้ยปกติฉันเคยเล่นนะเธอกระโดดกระโดดเฉยๆแต่

แล้วมันแบบได้กระชับสัดส่วนด้วยเหรอตัวเธอ

เพราะว่าการกระโดดจริงเนี่ยมันก็เหมือนเราได้ burn อยู่แล้ว ใช่แล้ว

ใช่ฉันจินตนาการฉันอยากไปพาเตี้ยไปเดี๋ยวนี้เลย

ในช่วงหุ่นเสียเปรียวเวอร์

นุกสนานแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ

หุ่นเสียบเรียเวิร์ด

หุ่นเสียบเรียเวิร์ด
หุ่นเสียบเรียเวิร์ด

Our knees into our chest. Very good. ท่านี้นอกจากจะช่วยเรื่องการทรงตัวแล้ว
ยังสามารถเผาผลาญไขมันได้เป็นอย่างดี

ตัวเทียมที่ต้องการกันคือหัวข้างล่างดูดับขึ้น

ดูดับขึ้นดูดับขึ้น
ทั้งสนุกทั้งได้ประโยชน์ โค้ชก็ดีดี วิ่งสู้ตายเลยค่ะ

Thai. ท่านี้
นอกจากจะช่วยลดความเสี่ยงของการฉีกขาดของกล้ามเนื้อแล้ว
ยังส่งผลดีให้กล้ามเนื้อน่องแข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
โอเค.
ท่านี้นอกจากจะเป็นท่าฮิตในการลดกล้ามเนื้อขาแล้ว
ยังช่วยให้เรียวขาสวยงามค่ะ
โอเคเพื่ออักษณะต่อไป
And jump. ท่านี้นอกจากจะเป็นท่าฮิตในการลดกล้ามเนื้อ
ขาแล้ว ยังช่วยให้เรียวขาสวยงามค่ะ Okay, for the next

กล้ามอีก

Together, guys. เอากระโดดจ้า
ไขมันอยู่ตรงไหนสลัดทิ้งให้หมด

นอกจากจะสามารถกระชับกล้ามเนื้อได้อย่างเห็นผล
ไขมันลดกล้ามเนื้อแข็งแรงแล้ว
ยังทำให้การออกกำลังกายของคุณสนุกมากขึ้น
แถมยังเป็นประโยชน์ทั้งทางร่างกายและจิตใจอีกด้วย

ปุยอะปุยก็ไลน์ตลอดเลย

เวลาจะกระโดดเนี่ยมันต้องระมัดระวัง

ถุงเท้าเขาเรียกว่ามีความหนืดอะจะมีมี เม็ดเม็ดเม็ดเม็ด อ่ามันจะเป็น feel นั้นเพราะว่าบางคนน่ะไม่ใส่ถุงเท้าก็สกปรกอีกเธอแต่ถ้าใส่ถุงเท้าไม่มีเม็ดหนืดๆนะมันก็จะลื่นเห็นเหมือนง่ายแต่ว่าไม่ง่ายมันเหนื่อยนะ เหมือน เหมือนเหยียบหมากฝรั่งใช่ไหมเธอ
มันใช้แรงแต่ว่าคุ้ม คุณผู้ชมเพราะว่ากระโดดแค่สิบนาทีเหมือนเหมือนวิ่งสามสิบนาทีอะเธอเลิศ อืม อืมเลิศมากๆค่ะแต่ว่าจะเลิศกว่านี้นะคะถ้าพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะติดตามพวก